ยกินอาหารที่มันมีส่วนผสมของกัญชาไหม โอ้
อยากให้คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกหน่อย

เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับชาวต่างชาติ
เขามาจากอิตาลีค่ะแล้วเขามาเที่ยวเข้าสารบ้านเรา
ปรากฏไปซื้อไอ้บราวนี่คุณชิ้นมันเล็กสักประมาณสองร้อยนะนะ
เป็นบราวนี่ที่มีส่วนผสมของกัญชากินไปแล้วเกือบตายอะ
แต่ทีนี้ต้องถามนะว่าตอนเขาซื้อเขารู้ไหม
อันนี้คือต้องถามแล้วอีกอย่างหนึ่งเขารู้ไหม
ว่าตัวเขาน่ะแพ้หรือว่าแพ้ สารที่มันอยู่ในกัญชา
นี่ไปหาหมอเลยที่บอกว่าอาการเป็นยังไง
หายใจไม่ออกคอแห้งปากแห้งหัวใจเต้นเร็ว

ใช่ค่ะนี่แหละโพสต์นี้คุณผู้ชมเขาถ่ายคลิปมา
แล้วก็มีการแชร์ไว้จะเตือนภัย
เนื่องจากว่าคนที่โพสต์เนี่ยเป็นผู้หญิงชาวไทยนะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเพื่อนเขามาจากอิตาลี
เป็นผู้ชายอายุสามสิบหกปีก็มาที่เข้าสารกัน
แล้วก็เห็นว่าเขาขายขายบราวนี่อยู่อะ
เป็นบราวนี่ผสมกัญชา แต่ พอกินเข้าไปเนี่ยอาการเพื่อนไม่ดีเลยอะค่ะอืม ครับ
ในโพสต์เนี่ยระบุว่าอย่าหากินเลยนะ
คนที่ไม่เคยทานมันร้ายจริง
ชักด้วยตัวเกร็งแล้วก็บอกพิกัดที่ถนนข้าวสาร
เค้กเนี่ยก้อนเล็กมากคือหมายถึงบราวนี่ค่ะ
บาทแต่ค่ารักษาสามหมื่น
ทำไมกล้าขายพิษร้ายแรงจริง

แล้วก็ใส่แฮชแท็กเอาไว้ว่ากัญชาน่ากลัว
นักข่าวของเราค่ะติดต่อไปที่ผู้หญิงที่เป็นคนโพสต์นะ
ตอนนี้ฝั่งผู้หญิงก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาล
ดูแลเพื่อนเพราะว่าเพื่อนชาวอิตาลีเนี่ยก็แอดมิตรอยู่นะคะ
ซึ่งก็ให้ข้อมูลค่ะว่าต่างชาติคนนี้นะ
จะมาเที่ยวไทยได้แค่หกวันเท่านั้นเอง
แล้วก็เลยมาเที่ยวที่เข้าสารไปซื้อบราวนี่นี่แหละ
ผสมกัญชาเนี่ยมากินเป็นครั้งแรก
เราก็เลยถามทางฝั่งผู้หญิงไงว่าเอ๊ะตอนที่เพื่อนซื้อน่ะ
ตัวเธออยู่ด้วยไหม ฝั่งผู้หญิงบอกว่าโห อ่าฮะ
ถ้าเกิดเราอยู่ด้วยนะยังไงก็ห้าม
เพราะว่าเพื่อนผู้ชายคนนี้ไม่เคยดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
เป็นคนรักสุขภาพมากแล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวด้วยค่ะ
ทีนี้พอถึงขั้นเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
อาการคือหายใจไม่ออกใช่ไหมคอแห้งปากแห้งใจ
เต้นเร็วอาเจียนชักเกร็งพอนำส่งโรงพยาบาลแล้วอะค่ะ
หมอก็ดูแลอยู่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังไม่มีแรง
จริงวันนี้ตอนห้าทุ่มฝ่ายผู้ชายจะต้องกลับอิตาลีด้วยนะ
จะเดินทางกลับไหวไหมคุณเดี๋ยวจะต้องรอให้หมอเนี่ยประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งก่อน
แล้วเธอบอกด้วยนะอยากให้เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบหน่อย
ไปดูเลยที่ข้าวสารหรือว่าร้านขายอาหารต่างที่มันมีส่วนผสมของกัญชา
เพราะเท่าที่เธอเคยเห็นนะเธอบอกว่าเยอะเลยขายอยู่หลายร้าน
แล้วอีกอย่างหนึ่งนักท่องเที่ยวไม่รู้ไงว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีส่วนประกอบส่วนผสมของกัญชา มากหรือว่าน้อยขนาดไหน อาครับ อื
นี่คนเข้ามาคอมเมนต์นะในโพสต์ของเธอน่ะก็บอกว่าขอให้เพื่อนเธอหายเร็ว
บางคนก็บอกว่าเอ้ยแล้วเนี่ยทำไมถึงกล้ากินแบบนี้ล่ะ
เธอก็ตอบไงว่าที่เพื่อนซื้อกินเพราะว่าเห็นวางขายเยอะ
ก็เลยคิดว่าเออคงจะกินได้ไม่เป็นอะไร
เลยซื้อแบบชิ้นเล็กมาลองกินดูไม่คิดไงว่าจะเป็นขนาดนี้
นี่บางคนบอกว่า คนขายต้องบอกนะ คนขายต้องบอกเลยว่ากินแค่หนึ่งส่วนสี่ของชิ้นก็พอ
กินไปนิดนึงน่ะมันก็อาจจะแบบมึนแล้วแต่บางคนไม่รู้ไง
กินหมดทั้งชิ้น อาการ ก็เลยเป็นแบบนี้นะคะเออ นั่นสิครับครับ